ไอ้เบนซ์มันตามกันมา ใช่ไหมใช่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่า
ไปไหนครับ กำลังไปฉะเชิงเทราครับ แล้วแล้วตอน

ข้ามข้ามข้ามเกาะมาเลยเหินมาเลยครับ
ผมเหินมาเลยแล้วก็มาชนเต็นท์ ฟาด ชนเต็นท์ก่อน
แล้วมาฟาดฟาดหน้ารถผมเลยฟาดเดียวเลยรวบแบบ

มาพอๆกันเลย ใช่ พอๆกันเลย
แล้วคือคันนั้นก็ชนใครก่อนอะ ไอ้คัน คันกระบะ
คันนู้นที่เหินมา อ๋อที่เหินมา
นเบนซ์ ใช่เบนซ์ฟาดฟาดหน้าพอดีเลย อ๋อชนเบนซ์ก่อน